สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

คุณผู้ชมครับเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝน

เพราะว่าทั้งในไทยเองรวมไปถึงต่างประเทศ
ตอนนี้หลายจุดต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศอย่างหนักหน่วง
โดยเฉพาะเรื่องของซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเนพตัก
ซึ่งตอนนี้กำลังเข้าถล่มไต้หวันอย่างรุนแรงเลยทีเดียว
รวมถึงหลายจุดในเมืองไทยครับที่น่าจับตามอง
เพราะว่าตอนนี้เองมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ว่ามีหลายพื้นที่ที่อาจจะต้องเผชิญกับฝนตกหนักตกชุกแน่นอนครับ
ในระยะนี้ในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ต้องติดตามสถานการณ์การประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่อง
มีพื้นที่ไหนบ้างที่กลายเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกชุก
มาเริ่มกันนะครับเริ่มต้นบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางก่อน
ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพยาวแพร่น่านพิศนุโลก
ชรบูรณ์จันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ระนองภูเก็ตกระบี่ตรังพื้นที่เหล่านี้
ระวังฝนตกชุกในระยะนี้

มีการประกาศเตือนพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องน้ำหลากดินถล่มนะครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
พื้นที่เหล่านี้เองต้องติดตามประกาศจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
ในขณะที่สถานการณ์ฝนเมืองไทยถ้าหากเราดูจากการคำนวณ

ฝนนั้นยังคงเน้นตกชุกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
รวมไปถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ

ความรุนแรงของพายุที่เกิดขึ้นในท้องทะเลนั้น
สามารถที่จะสร้างความรุนแรงได้มากน้อยแค่ไหน

นี่คือระดับความรุนแรงของพายุนะครับ
และเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีการแบ่งระดับอย่างไรบ้าง

ก็คือดีเปรชั่นพายุโซนร้อน
แล้วก็ไต้ฝุ่นระดับแรงต่ำสุดก็คือ
ความเร็วลมไม่เกินหกสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ

กำลังไม่แรงพอที่จะทำลายบ้านเรือนได้
ทำให้เกิดฝนตกหนักได้เป็นระยะนะครับ
แต่ถ้าหากความเร็วลมตั้งแต่ หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป

แรงพอที่จะทำลายบ้านเรือนที่มีโครงสร้างไม่แข็งแรง

รวมไปถึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก

แต่ถ้าหากความเร็วลมมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป

แรงพอที่จะสร้างความเสียหายได้เป็นวงกว้าง

ที่ตอนนี้กำลังเข้าถล่มบริเวณเกาะไต้หวันนะครับ
ก็จะสามารถทำให้เกิดฝนตกหนักอย่างรุนแรง
ลมกระโชกแรงต้นไม้ขนาดใหญ่สามารถที่จะหักโค้นได้

ที่สำคัญคลื่นในทะเลก็จะมีความสูง
จนสามารถที่จะทำให้เกิดคลื่นสูงซัดฝั่งได้

ที่เรานำให้กับทุกท่านได้เติมเต็มความรู้กันในค่ำคืนนี้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ